ตรองนายกรัฐมนตรีอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ท่านถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบ ด้วยวัย เก้าสิบเจ็ด ปีครับ

โพสต์ข้อความในกลุ่มไลน์พรรคประชาธิปัตย์
ดรอานัชชัยรัฐกุลแจ้งว่า
ท่านอดีตหัวหน้าพักพิชัยรัฐกุล
จากไปอย่างสงบบ่ายวันนี้
ก่อนที่จะมีนักการเมืองในสังกัดของพัก

คุณพิชัยรัฐกุลนะครับเข้ารับการรักษา

อย่างต่อเนื่องที่โรงพยาบาลสิริราช
ในระยะเวลา สองถึงสาม สัปดาห์ก่อน
กระทั่งท่านถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบ
คุณพิชัยเป็นอดีตสอสอประชาธิปัตย์หลายสมัยครับ
เคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าพักคนที่สี่
เคยเป็นประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนรัศดร
เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
และยังเป็นคุณพ่อหรือว่าเป็นบิดา

ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
มีกำหนดการพิธีบำเพ็ญกุศลนะครับ
เดี๋ยวทางครอบครัวจะแจ้งรายละเอียดมาอีกครั้งหนึ่งครับ